มาดูเรื่องของคดีเกาะเต่ากันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
แม่แหม่มมาไทยจี้คดีลูกถูกคมขืน
ตำรวจจำลองเหตุยังไม่พบเบาะแสนะครับ
คืนวันก่อนทางรองผู้การจังหวัดสุราธานี

ใช่ครับไปดูซิว่าตามคำกล่าวอ้าง
เส้นทางที่เขาไปเที่ยวแล้วก็ถูกมอมยา
แล้วก็ถูกคมขืนแล้วมารู้สึกตัวเนี่ย
อยู่ตรงไหนจุดไหนอย่างไรบ้าง

จังหวัดสุราธานีเนี่ยเขาก็เนี่ย ไปดูพื้นที่ในยามค่ำคืนดูซิจุดไหนมีกล้องวงจรปิดจุดไหนมีไฟส่องสว่างจุดไหนน่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วก็แถวนั้นบรรยากาศมันเป็นยังไงในยามค่ำคืนนะครับ และเมื่อวานเองก็มีการประชุมด้วยเหมือนกัน

พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
เป็นประธานในการประชุมติดตามความคืบหน้า
ในการสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกวิชอบเกิดเกลี้ยงผู้บัง
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ก็มีการรายงานให้ทางคณะกรรมการได้ทราบ
แล้วก็รายงานให้ทางผู้การจังหวัดได้ทราบนะครับ
บอกว่าคณะกรรมการสอบสวน
ประกอบด้วยสพเกาะพงันสพเกาะเตา
แล้วก็กรรมการสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ได้ร่วมกันสอบปากคำพยานประมาณยี่สิบปากแล้วนะครับ
ก็เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของโรงแรมที่พัก
เจ้าของร้านอาหารพนักงานรักษาความปลอดภัย

โดยพยานเป็นบุคคลที่อยู่ตามสารที่ที่ผู้เสียหายกล่าวอ้าง
แต่จากการสอบพยานทั้งหมด
ยังไม่พบพยานหลักฐานใดว่าเกิดเหตุข่มขืน
และอาณาจารย์หรือชิงทรัพย์นะครับ
ด้านผู้การจังหวัดสุราธานีก็เปิดเผยนะครับ
ขณะนี้ยังไม่พบพยานหลักฐานหรือคำบอกเล่าอื่นใด
บ่งชี้ว่าเกิดเหตุตามที่ผู้เสียหายชาวอังกฤษกล่าวอ้าง
เพราะฉะนั้นหนทางที่ยังเหลืออยู่คุณ
หนทางที่ยังเหลือก็คือการที่จะต้องสอบสวน

กลับมาพบตำรวจที่ประเทศไทย
เพื่อให้ความจริงมันกระจ่างชัดได้เร็วที่สุด
เพราะขณะนี้ภาพลักษณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย
รวมถึงภาพลักษณ์ของประเทศไทยเนี่ย

วันนี้ก็เพิ่มเติมมาถึงยี่สิบนะครับยี่สิบปากอย่างน้อย
ขณะนี้ก็พยายามที่จะ ช่วยกัน

นะครับแล้วก็เชิญผู้ที่ อยู่บริเวณสถานที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
มาสักถามมาสอบถาม
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ

ก็ได้ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชน

ให้นำเรื่องนี้ถ้ามันมีจริงก็
ให้กล่าวมาเลยนะครับเราไม่มีความจำเป็นต้องมาปกปิดนะครับ
คือตำรวจไทยตอนนี้บอกว่าทำงานเต็มที่นะครับ
ก็สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือรวบรวมข้อมูลสภาพแวดล้อมให้ได้มากที่สุด
เพื่อนำไปวิเคราะห์กับข้อมูลที่ผู้เสียหายเนี่ย

ดูซิว่ามันสอดคล้องกันมากน้อยแค่ไหน
แต่สิ่งที่อยากจะวิงวอนที่สุดคืออยากให้ผู้เสียหายเนี่ย

เพื่อมาให้ข้อมูลมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับทางทีมข่าวของเรา
ก็ได้ไปพูดคุยกับคุณพัทราแจ่มตระกูล
คนนี้ที่ออกข่าวบ่อยนะที่ทางตำรวจ
ก็เอาข้อมูลจากเธอมามากพอสมควรเหมือนกันนะครับ
เธอก็ยังยืนยันว่าเรื่องที่เธอพูดทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ให้สัมภาษณ์กับตำรวจ
หรือว่าเรื่องที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ส่วนกรณีที่เพจดังโจมตี

แล้วมาเปิดเผยข้อมูลอะไรต่างนานาเนี่ย
ตัวเธอเองตัวคุณพัทราเองบอกว่า

ถือว่าเป็นคนเกาะเต่า
ไม่อยากให้เกาะเต่าเสียหายไปมากกว่านี้
แล้วก็ยืนยันว่านักท่องเที่ยวทุกคน
ยังคงรักและอยากมาเที่ยวที่นี่เสมอ
ซึ่งถือว่าเป็นเพจต้นเรื่องเหมือนกัน
ในการที่เผยแพร่ข้อมูล
เกี่ยวกับเรื่องของหญิงสาวชาวอังกฤษ
ที่อ้างว่าถูกมอมยาและถูกข่มขืน
มันมีช็อตที่คุณพัทราเขาเหมือนกับว่าเป็นแคปแชทออกมา
แล้วส่งเป็นภาพของคนร้ายสองคน
ไปให้กับทางด้านนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษดู
แล้วก็ถามว่าใช่ไหมสองคนนี้ที่ก่อเหตุข่มขืนคุณ

บอกว่าไม่เชื่อไงว่า มีเหตุการณ์ข่มขืน มีเหตุการณ์

บอกว่าเธอได้ข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าชายสองคนนี้เขาเคยก่อเหตุเป็นคดีเกี่ยวกับข่มขืน
แล้วก็ถูกจับกุมได้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ดังนั้นพอเธอได้ข้อมูลมาเธอก็ทำหน้าที่ตามปกติ
ด้วยความเป็นห่วงใยจริงก็คือส่งข้อมูลไปให้กับทางด้านนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ
แต่ทางนักท่องเที่ยวบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าใช่สองคนนี้หรือเปล่า
เจตนามันคนละอย่างกันนะเธอก็อธิบายเจตนาของเธอว่า

เกาะติดคดีดังมาต่อเนื่อง
โดยเฉพาะคดีนี้คือตามไม่ปล่อยจริงค่ะ
เราก็มีข้อมูลที่ทางเพจนี้นะคะได้นำอีเมล
ที่เจ้าหน้าที่สถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยเนี่ย
คุยกันกับแม่ของเหยื่อนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ

ก็เป็นอีเมลนี้ค่ะที่ส่งมาตั้งแต่วันที่สองสิงหาคม
เนื้อความนี้นะคะก็แปลความได้บอกว่าจากประเด็นที่เกิดขึ้น
แม่ผู้เสียหายติดต่อกับท่านทูตว่าต้องการที่จะเดินทางมาไทย
และถ้าเกิดตัดสินใจเดินทางมา
เจ้าหน้าที่เองก็ยินดีที่จะพบที่สถานทูตอังกฤษในกรุงเทพ
แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือในทุกเรื่องทุกอย่างที่สามารถช่วยได้
โดยผู้เสียหายเองก็ได้ติดต่อกับเพื่อนร่วมงาน
ของเจ้าหน้าที่สถานทูตที่กรุงลอนดอน
ซึ่งเขาก็เสนอความช่วยเหลือให้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้นะคะ

เพื่อที่จะหารือถึงการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม

จะได้มีการติดต่อกลับไป
แล้วก็ในเพจค่ะบอกด้วยบอกว่าอีเมลนี้
เป็นหลักฐานที่แม่ของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ
ติดต่อกับสถานทูตอังกฤษเพื่อตามเรื่องนี้

ที่มีการให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

เพราะว่าให้สัมภาษณ์หลังจากที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทางคุณสุธิชัยหยุ่น
บอกว่าคุณแม่ของเหยื่อ
ไม่เคยติดต่อสถานทูตอังกฤษเลย
ดังเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตไงคะว่าทำไมถึงรีบสรุปเพราะว่ามันยังมีหลัก
เป็นจำนวนมาก ทีนี้คุณผู้ชมดิฉันเข้าไปดูในเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ เพิ่งอัปเดตล่าสุดเมื่อ สาม ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ก็มีอีเมลค่ะ เป็นอีเมลที่ตำรวจอังกฤษเนี่ยส่งถึงคุณแม่ของนักท่องเที่ยว ครับ เป็นยังไงฮะ
บอกว่านี่ค่ะเป็นอีเมลเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ
บอกว่าคำให้การของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษถูกแปลเป็นภาษาไทยแล้ว
ข้อมูลอย่างอื่นจะถูกส่งไปที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรม
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่อังกฤษก็จะส่งหลักฐานทั้งหมดไปให้กับเจ้าหน้าที่ไทยตรวจสอบ

เกี่ยวกับความคืบหน้ากรณีที่แม่ผู้เสียหายชาวอังกฤษจะเดินทางมาที่ไทยหรือเปล่า
หรือว่าจะมีการให้ข้อมูลอะไรหรือเปล่า
บอกว่าขณะนี้ทางแม่ผู้เสียหายไม่ไว้ใจสื่อไทยเลย

อยู่ระหว่างการปรึกษากับตำรวจอังกฤษ

ส่วนลูกสาวขณะนี้สภาพจิตใจอยู่ในขั้นย่ำแย่มาก
หวาดกลัวตลอดเวลาพร้อมกับยืนยัน
จะไม่ให้ลูกกลับมาประเทศไทยอีกนะครับ
รายงานออกมาแบบนี้บอกว่าแม่ของผู้เสียหาย
ให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าเตรียมเดินทางมาที่ประเทศไทยด้วยตนเอง
แต่จะไม่ให้ลูกสาวมาไทยเลยเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัย
โดยผู้เป็นแม่จะมาติดตามคดี
เพราะเห็นว่ามีระยะเวลาในการดำเนินคดีที่จำกัด
คือเพียงสามเดือนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นเอง
โดยได้มีการประสานกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษเพื่อดูแล
แล้วก็ได้รับคำตอบแล้วว่าจะดูแลเรื่องการรักษาความปลอดภัยให้
ในช่วงที่เดินทางมาติดตามคดีที่ประเทศไทยด้วยนะครับ
วันนี้เองนะครับทางตำรวจไทยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

จะเดินทางไปที่สถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
เพื่อประสานข้อมูลทำความเข้าใจในการนำผู้เสียหาย
มาสอบปากคำด้วยนะครับ
แต่ว่าแม่ผู้เสียหายบอกแล้วยืนยันแล้ว
บอกว่าจะไม่ให้ลูกสาวเดินทางมาบ้านเราเลย
ตัวผู้เป็นแม่เดี๋ยวจะมาเอง
แต่ตำรวจไทยก็บอกว่าถ้าผู้เป็นแม่มาเนี่ย
มันก็จะได้ข้อมูลไม่ชัดเจน ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันก็มีกำหนดระยะเวลาแหละ

เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบห้ายี่สิบหก มิถุนา
เพราะฉะนั้นมันก็ขีดสุดได้คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันยายนนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อวานพลเอกประวิทย์วงสุวรรณพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ
ก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าตอนนี้มีคณะกรรมการ
แล้วก็มีพลตำรวจตรีสุรเชษดูแลอยู่แล้ว
ยังไม่ได้รับรายงานความคืบหน้ามา
หากเป็นการสร้างเรื่องราวเราก็มีกระบวนการดำเนินการอยู่แล้ว
แต่ว่าปัญหาการแก้ปัญหาระยะยาวที่เกาะแก่งต่าง
โดยเฉพาะเกาะเต่าเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่มีทหารมีตำรวจเนี่ย
คอยดูแลอย่างเต็มที่แล้วก็จะเพิ่มมาตรการต่างมากยิ่งขึ้นนะครับ